เกิดขึ้นที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ

อาวุธที่ใช้คือปืนมาจี้พนักงาน
กล้องวงจรปิดสามารถจับเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
เกิดขึ้นใกล้ธนาคารปิดแล้วด้วยประมาณบ่ายสามค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในธนาคารนะคะ
คนร้ายเข้ามาสวมหมวกกระน็อกเต็มใบสีดำ
เสื้อคลุมแขนยาวสีเขียว
แล้วก็สวมถุงมือถือปืนเข้ามาที่เคาน์เตอร์ช่องที่หนึ่งก่อน

ให้พนักงานธนาคารค่ะยื่นถุงดำให้แล้วก็ขู่บังคับ

ซึ่งขณะนั้นนะคะในช่องข้างก็มีพนักงาน
แล้วก็ลูกค้าคนอื่นอยู่ด้วยเป็นช่วงนี้
คือจะเห็นไหมคะเขาก็หันไปมองเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น

นี่ค่ะหลังจากนั้นพอกระโดดข้ามเท่านั้นแหละค่ะ
ทุกคนแตกกระเจิงแบบนี้เลยนะคะ
ทั้งลูกค้าเองทั้งพนักงานธนาคารเอง
พนักก็มุดอยู่พนักงานธนาคารก็มุดอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยนะคะ
ส่วนลูกค้าก็วิ่งออกนอกธนาคารไปเลย
หลังจากนั้นคนร้ายใช้อาวุธปืนจี้บังคับ
ให้พนักงานผู้ชายเปิดตู้เซฟ
แล้วก็บอกว่าให้เอาเงินใส่ถุง
และบังคับให้เดินออกไปส่งด้วย
ที่ประตูด้านหลังธนาคาร
หลังจากนั้นคนร้ายได้เงินแล้ว
สีแดงดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
หลบหนีไปนี่เป็นช่วงที่พนักงานนะคะ

คนร้ายได้ไปประมาณสองล้านบาทค่ะ

และจากการสอบสวนนายบุญลือณวิเชียน
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ของธนาคารเปิดเผยเรื่องราวนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณห้านาทีค่ะ
มีสาวธอมคนหนึ่งเดินเข้ามาปรับสมุดธนาคาร
และพอเดินกลับไปก็เห็นคนร้ายคนนี้
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าหมดเลย

โดยเข้ามาที่ประตูด้านหลังของธนาคาร
ตัวพี่รอปภคนนี้เห็นคนร้ายแล้ว
พยายามจะชักปืนใส่ชักปืนยิงใส่
แต่คนร้ายวิ่งหลบหลังโต๊ะ
แล้วก็กลัวว่าถ้ายิงออกไปกระสุนจะไปถูกลูกค้า
เพราะตอนนั้นยังมีลูกค้านั่งรอทำธุรกรรมเต็มไปหมดเลย

กระทั่งคนร้ายเดินเข้ามาพื้นที่ภายในได้แล้วก็มาก่อเหตุ
ซึ่งเชื่อว่าสองคนก็คือสาวธอมที่เข้ามาปรับสมุดธนาคารก่อน
แล้วก็คนร้ายสองคนนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกัน
อาจจะทำงานเป็นทีมหรือเปล่าอันนี้รอตำรวจนะคะ
ทั้งนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี

ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางตำบลวังพิกุล
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งจุดนี้เป็นพื้นที่รอยต่อกับอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ